ดูอีกหนึ่งเรื่องราวคุณผู้ชมค่ะ
มีคนเขาเห็นเลขอยู่บนกระดองเต่ายักษ์
กระดองเต่าเหรอ แล้วยักษ์ด้วยนะ ใช่ ใช่
ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมไปพิสูจน์ด้วยตาคุณเองดีกว่าว่าเห็นเหมือนกันหรือเปล่า
นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขด้วยเป็นข้อความเลย
ว่าปู่ดิงนาอินแปลงค่ะสลักพศ
นี่คือข้อความที่สลักบนกระดองเต่า
เต่ายักษ์ตัวนี้นะคะชาวบ้านเขาบอกว่า
มีลูกหลานในหมู่บ้านเนี่ย
เรียกให้นางคำพิมชะอุ่มไปดู
เพราะเต่าตัวนี้มันไต่ขึ้นมาจากคลองส่งน้ำชนรับประทาน

นางคำเนี่ยก็เลยเอามาพักไว้ที่บ้าน

เพราะว่าเต่าตัวนี้คุณผู้ชมหนักเก้ากิโลกรัม

รอบลำตัว เจ็ดสิบ เซนติเมตร

แต่ไปโดนแป้งมันเลยกลายเป็นสีขาว

สดชื่นเลยมั้ง ช่วยปะแป้งให้

แล้วก็เอาผักบุ้งผักบุ้งอะไรให้ทาน
แต่นางคำบอกว่าหลังวันที่หนึ่งสิงหาคม
หลังสลากินแบ่งรัฐบาลออกเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยวัดแล้วล่ะ

ใครอยากจะไปดูเองไปเห็นไปนะ

สำหรับเต่าที่มีกระดองแข็งอย่างนี้
เลยเคยมีข่าวว่ามีคนเนี่ยนะ
ไปขูดมันไปสลักมัน

แต่ว่าตอนนี้สัตวแพทย์ก็ดูแลรักษาแล้ว

สัตว์ทุกชนิดเนี่ยมันก็มีหัวใจ